ที่เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์นะคะในเดือนธันวาคมนี้แล้วค่ะคุณค่ะ
แล้ว ก็นักแสดงสาวเพื่อนสนิทนะคะ ค่ะ

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย

ว่าอยากจะเห็นสาวธิสานั้นไปร่วมงานบวชค่ะ
ซึ่งเธอจะไปหรือเปล่าไปฟังจากปากเธอค่ะ
หลังจากอดีตพี่ชายคนสนิทกันนพัฒน์โทรมาแจ้งข่าวดี
เตรียมเข้าพิธีอุปสมบท สิบ ธันวาคมนี้
ด้านนางเอกสาวหน้าหมวยทิสาวริธิสา
ก็เผยว่าตัวเองได้แสดงความยินดีและอโหสิกรรมให้กับฝ่ายชาย
เตรียมเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ตามประเพณี
แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเคลียร์คิวงานไปร่วมพิธีสำคัญได้หรือไม่
เพราะตารางงานค่อนข้างรัดตัว
ก่อนจะรับว่าความสัมพันธ์กับฝ่ายชายห่างกันมากกว่าเดิมค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาก็มีได้บอกมาเหมือนกันค่ะว่าเขาจะบวชแล้ววันไหนอะไรยังไงค่ะ
แล้วก็ได้อนุโมทนาร่วมบุญกับเขาใจเราอยากไปอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็สิ่งดีครั้งหนึ่งในชีวิตของคนนะเนาะ
คือการบวชมันไม่ใช่เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องง่ายที่คนคนหนึ่งจะตัดสินใจบวชได้อย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้ายังไงเรามีโอกาสเราก็อยากไปร่วมยินดีแล้วก็ไปร่วมบุญกับเขาค่ะ

คุยกันมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
จริงไม่ได้คุยกันเลยค่ะถือว่าห่างไหมก็อาจจะมากกว่าเดิม
เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้ไม่ได้คุยกันเลย